ในช่วงนี้เดี๋ยวมาดูเรื่องราวอาชีพกันหน่อยดีกว่า
ถูกต้องมันเป็นอาชีพที่สร้างรายได้ได้อย่างดี

และผู้สูงอายุในจังหวัดสตูนเลยคุณผู้ชมค่ะ

แกะทั้งหอยเลยแหละครับ
แกะสามตัวมั้งไม่ใช่คุณ

เอาแค่แกะหอยนี่แหละคุณน่าจะเข้าใจ

อันนี้คือหอยกาบงหรือว่าหอยกระพงนะคะ
ลักษณะเขาจะคล้ายกับหอยแมลงผู้
แต่ว่าไซส์เนี่ยขนาดเขาจะเล็กกว่า
ก็เลยเรียกกันว่าหอยกระพงนี่แหละค่ะ

คือเปลือกเนี่ยมันจะบางเปราะนะคะ

แล้วก็จะมีหนวดสำหรับยึดเกาะ
คือลักษณะมันคล้ายกับหอยแมลงผู้เลย
และเป็นหอยที่ขึ้นอยู่เองตามธรรมชาติด้วยนะคะ
บริเวณพื้นทะเลน้ำตื้นที่เป็นโครน ครับ
ซึ่งชาวบ้านหมู่สามบ้านบากันเคยอำเภอเมืองสตูนเนี่ยนะคะ
เขามักจะออกไปหาและก็นำมาต้ม
ต้มเสร็จแล้วก็แกะขายด้วย
บางรายก็จะผ่าขายกันสดเลยค่ะ
เป็นรายได้เสริมในช่วงที่ไม่ได้ออกทะเลไป
อย่างช่วงนี้เขาบอกว่ามันมีพายุ
ก็จะไม่สามารถออกทะเลได้นะคะ
โดยเฉพาะกลุ่มแม่บ้านหรือว่าผู้สูงอายุเขาก็จะใช้เวลาว่าง
มาตั้งวงกันจับกลุ่มกันเนี่ย
แกะหอยกาบงขาย
ก็มีรายได้ต่อวัน สองร้อยถึงสามร้อย บาทเลยทีเดียว
แล้วแต่ความมากความน้อยของหอยที่มีในแต่ละวันนั่นเอง
เทคนิคการเก็บแล้วก็แกะหอยที่ชาวบ้านเนี่ย
เขาบอกว่าหอยกาบงเนี่ยนะเขาจะอยู่รวมกันเป็นกลุ่มเลย

ไปเก็บแต่ละครั้งก็จะได้หลายตะกร้าเลยค่ะ
พอเก็บได้ปุ๊บก็นำมาต้ม
ต้มปั๊บมันก็อ้าปากปุ๊บปุ๊บ
เสร็จแล้วก็มาแกะโป๊ะแกะ
เอาเนื้อออกมาเนี่ยแหละค่ะแล้วก็มาขาย
ดูมันเป็นจังหวะดีเนอะ มันโป๊ะแป๊ะดีนะ
พอเอามาแกะขายปั๊บเนี่ยเขาก็จะขายได้กิโลกรัมละเจ็ดสิบบาทเลยนะคุณ
แต่ว่าเดี๋ยวนี้เขาก็มีนิยมทำเป็นถุงเล็ก
คือแบ่งขายไม่ได้ขายเป็นกิโลก็มี
แบ่งขายก็ถุงละยี่สิบบาทนั่นเองนะคะ
ซึ่งหอยกาบงที่แกะแล้วเนี่ยนิยมนำไปยำกับมะม่วง
วแกงเผ็ดผัดชา
ผัดน้ำมันหอยผัดกะเพรา
แล้วก็อีกหลากหลายสารพัดเมนูที่จะทำ
โอ้โหเห็นแบบนี้แล้วก็ชักหิวเหมือนกันนะ

ซึ่งเขาบอกว่าหอยชนิดนี้จะมีความหวาน

แล้วตัวจะไม่ใหญ่มากไม่ได้เหนียวมากนะคะ

ก็เลยเป็นหอยที่ได้รับความนิยมค่อนข้างมากเลยทีเดียวนะคะ
นอกจากสร้างงานสร้างรายได้ให้คนในพื้นที่แล้ว

ทำให้จิตใจจำใสอารมณ์ดีอายุยืนยาวอีกด้วย

ตามผับตามบาร์เนี่ยเพียบเลยนะหอยกาบงเนี่ย